เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นคือซื้อเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ไปซื้อพันธุเรียนมาค่ะแล้วก็จะเอากลับมามาปลูกมาขายเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุคุณผู้ชมแล้วมันกลายเป็นเหตุสลด
เพราะว่าเสียชีวิตทั้งครอบครัวพ่อแม่และลูกค่ะ
จังหวะนี้เลยคุณผู้ชมชนเต็มกับต้นไม้อะค่ะ เขามาเร็วมากนะคะ เต็มแรงเลยนะ
รถบรรทุกรถกระบะคันนี้ค่ะคือข้างหลังเป็นกระบะคอก
แล้วคุณผู้ชมดูจุดนี้มาเลนขวาแล้วหลังจากนั้นเหมือนกับเสียหลักหรืออะไรสักอย่าง
พุ่งลงไปตรงร่องกลางถนนชนกับต้นไม้
ไปเองด้วยนะไม่มีรถคันไหนตัดหน้านะคุณนะ
แล้วดูต้นไม้สิคุณขนาดต้นไม้ใหญ่เนี่ยยังเกือบจะหักโค้น
นี่ไงหักลงมาแบบนี้ค่ะจุดตรงนี้คือถนนเพชรเกษมนะคะ
อยู่ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลตำบลไร่ใหม่ที่สามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยกลายเป็นทำให้ครอบครัวทั้งคันนี้นะคะ
เสียชีวิตทั้งหมดมีคุณพ่อคุณแม่ลูกชายอายุสิบหกปี
แล้วก็ลูกสาวสองขวบเองอะค่ะเนี่ยภาพนี้คือหดหู่มากนะ
เพราะว่าตอนเจ้าหน้าที่ไปเอาอุปกรณ์ตัดถ่างมาเปิดหลังคาดู
ปรากฏว่าเสียชีวิตหมดแล้วทั้งสี่คนนะคะ
รถคันนี้ไปซื้อพันธุเรียนหมอนทองจากชุมพรมา
จะไปปลูกที่ไร่ทองผาภูมิที่กาญจนบุรีแล้วถึงจุดตรงนี้
ไม่แน่ใจคุณพ่อหลับในหรือเปล่าเลยเสียหลักชนต้นไม้นะคะ
เจ้าหน้าที่นำศพส่งโรงพยาบาลสามร้อยยอดชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ